ล้าน

อดีตผมไม่หวนกลับ ผมจะนับวันข้างหน้าเพื่ออนาคต
ถึงแม้หนี้ผมจะน้อยนิดแต่ชีวิตผมก็ต้องสู้ยาวไกล
เกิดเป็นไก่ก็ต้องชน เกิดเป็นคนก็ต้องสู้
และดิ้นรนให้ถึงที่สุดเกิดเป็นมนุษย์
อย่ารอคอยแต่วาสนา อย่ายอมแพ้แด่โชคชะตา
พรสวรรค์ไม่มีมาก็ต้องหาพรแสวงละครับ
ผมพิการขาครับ ขาผมมันรีบไม่มีแรงครับ
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ เพราะว่าเส้นมันยึดและมันอ่อนแรง
พอไปไปก็เลยนั่งเดินยองๆเอาเลยครับ
แขนมันก็รีบลงรีบลงไม่มีแรงพอไปไปมันก็ไม่มีแรงจะยกของครับ
ฐานะบ้านผมก็ ค่อนข้างจะยากจนครับ
ผมก็ต้องดิ้นรนสู้เพื่อจะไม่ให้เป็นภาระของพ่อแม่และพี่น้อง
ผมก็มีพี่น้องพิการด้วยกันอยู่สามคนครับ
นี่แหละครับพี่น้องของผมสามคนครับที่พิการเหมือนกันครับ
พี่แดงอายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วครับ
ผมเป็นโรคโปลิโอครับ ที่แรกก็เดินได้ได้ปั๊บ
พอไปไปแข้งขามันอ่อนแรงไปนะครับ ก็เลยเลยเลยเดินไม่ได้เลยครับ
อยู่บ้านก็เลยทักเหทักไอ้นี่เลยครับผูกเหสารเหนะครับ
พอช่วยตัวเองได้บ้างครับ
ส่วนคนนี้นะครับเป็นน้องชายของผมครับพิการเหมือนกันครับ
เขาชื่อป่าครับ คนนี้พิการหนักกว่าเขาเลยครับ
ก็ลำบากมากครับ เวลาจะไปไหนมาไหนต้องมันต้องขยับด้วยตัวเองอะ
ล้มไม่ได้เลยครับล้มแล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้เลย
ไอ้น้อง สู้เหมือนพี่อย่าไปท้อถอย
คนเราเกิดมาแล้วมันต้องสู้สู้มันให้ถึงที่สุด
แล้วพี่ก็สู้เหมือนน้องนะพี่ อย่าไปท้อถอย
เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องรับความจริง
เราต้องสู้อยู่ให้ได้เหมือนกับคนอื่นเขาเขาอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ครับ
เราสามคนพี่น้องจะไม่ทอดทิ้งกันครับ
แต่ละปีแต่ละปีนี่ร่างกายทรุดลงเห็นๆเลยครับ
หน้าหนาวนะครับลำบากสุดๆเลยครับ
เพราะว่ามันหนาวมันเหน็บมันมึนมันชาเลยครับ
มันไม่คล่องตัว แต่ว่าหน้าร้อนและหน้าฝนสู้ได้

ผมชอบหัวเราะร่าเริงแจ่มใสครับ
ชีวิตผมไม่มีร้องไห้ ผมไม่มีคิดฆ่าตัวตาย
ผมไม่เคยน้อยใจในชีวิต แต่ผมมาผมสู้
ผมสู้ของผมมาจนอายุ สี่สิบห้า แล้วครับ
ทุกวันนี้ผมทำสองอาชีพนะครับ
หนึ่งผมซ่อมรถปะยางรถจักรยานครับ
แล้วก็มาเลี้ยงไก่ขายครับไก่พื้นบ้านครับผม
อาชีพเลี้ยงไก่ของผมนะครับ ผมให้มันผสมพันธุ์กันเอง
เวลามันผสมพันธุ์กันได้สิบวันมันก็ออกไข่
แล้วได้ยี่สิบเอ็ดวันแล้วมันก็ฟัก
พอฟักมาแล้วผมก็ต้องเอาลูกมันออกมา
อบในตู้ฟักไข่ให้มันแข็งแรง
อยู่ในตู้ประมาณ สามถึงสี่ วัน

แล้วก็เลี้ยงไปประมาณสิบวันหรือสิบเอ็ดวัน
เขาก็มาถามซื้อผมขายตัวละยี่สิบห้าบาทครับ

มอเตอร์ไซค์แผลละยี่สิบบาท
เติมลมยางจักรยานนี่โลละหนึ่งบาท

ตอนนี้ปัญหาของผมคือปั๊มลมของผมมันเก่าครับ

เวลาจะใช้แต่ละทีบางทีมันต้องเอามือช่วยดัน
แล้วมันก็เก็บลมไม่อยู่ด้วยครับ
มันซึมได้ แล้วมันผุมันจะระเบิดวันไหนผมก็ไม่รู้
อยากได้อันใหม่มาใช้ใหม่ครับผม
ถ้าผมมีปั๊มลมตัวใหม่
ลูกค้าเขาก็จะมาใช้บริการกันเยอะกว่านี้ครับ
นี่คือสภาพห้องนอนของผมครับ

เวลาผมจะขึ้นผมต้องใช้หม้อขึ้นครับ

ส่วนอันนี้ผมจะเอาไว้ใส่หลอดไฟ
เวลายามหนาวจะจัดไว้อบผมครับ

เวลาตื่นผมก็ค่อยกระเดือกกระเดือกลงครับ
แล้วก็ทิ้งตัวลงเลยครับ

ถึงจะลำบากขนาดไหนก็สู้ครับ
นี่คือพ่อกับแม่ของผมที่ผมรักมากที่สุดครับ

เพราะว่าเราจนไม่มีเงินจะขึ้นรถขึ้นอะไรไปนะ
ผมก็มีความฝันว่า
สักวันหนึ่งผมจะมีเครื่องมือทำมาหากิน

พร้อมจะได้มีอนาคตไปดีกว่านี้นะครับ
ผมจะหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมครับ
ผมรักพ่อรักแม่เด้อ
ก็เป็นนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะครับ

สู้งานสู้ชีวิตแม้ชะตาชีวิต
จะลิขิตให้ร่างกายพิการ

เกือบเหยียบเท้าแล้วค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
บอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าทำไมถึงไม่ช่วยสวัสดีค่ะ
ที่ไม่ช่วยเพราะว่าพี่แปรเป็นคนเก่งมาก
ไม่ต้องช่วยพี่แปรช่วยเหลือตัวเองได้ดีและเยี่ยมที่สุด
วันนี้มีใครมากันบ้างทางด้านขวาสุดนี้

ชายแล้วก็น้องป่าน้องชาย

แล้วก็น้องสาวคนเล็ก ชื่อนางครับ
นะครับขอต้อนรับทั้งหมดสวัสดีครับ วันนี้มาไม่ครบ

แปร มีอยู่เก้าคนตายไป

เป็นคนที่ห้า ครับ คนกลางคนกลาง นะฮะ

คนนี้คุณพ่อ ทีนี้ก็คุณพ่อ

ที่ได้มาเห็นพี่ แล้วก็ ขอขอบ

เลยว่าจิตใจพี่สมบูรณ์สมบูรณ์

เลยไหม อ่าผมออกปหก

ก็ให้อยู่เป็นหมู ครับ อ่า

แข็งแรงเดินเหินปกติ

ทะเบียนทหารเนาะ อ่า ค่ะ

หัวก่อนครับ คือพออาการ

ประมาณสองปี ครับ สองปี

พี่แปรย้อนไปหน่อยว่าณ

แล้วอยู่ดี

สึกยังไง ไอ้เสียใจ

สู้ต้องดิ้นรนเอา

ษาขาขาเนี่ยมันหมดทาง

ษาเขายังไง ผมเป็นคนแบบ
ว่า ผมไม่ เศร้าเลย เออร้องเพลงไปเล บอกใจเรา ว่ายังไง ไม่เศร้าเหรอ
อืม แล้วก็ พูดจา
ผงผางไปเลยพี่ อืมให้มันคึกคัก

ต้องเดินทรงนี้แล้วก็พี่

เคหมดพี่น้อยพี่น้อยโอเคค่ะ

ส่วนพี่นางก็โอเค

ปกติเลย ทีนี้เวลา อ๋อ

โยกมันไม่มีแรง หนัก

คือไม่มีแรง พี่เป็นคนคุยเก่งหัวเราะเก่ง

พี่ได้ครับ พี่ ผมจะ อะ

นี่

และหดหู่ครั้งหน้าอย่า

หน้านะครับคุณแปรอย่าลืมครับ

วันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ว่าแต่ก่อนมีครับ

นบางคนก็ไม่คืน ความ

ผมเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยเออ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้